กระแสของน้องลิซ่าเนี่ยมันทำให้ฟีเวอร์ยังไม่หมด

มาดูเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยกันหน่อยละกัน
การแต่งกายในเอ็มวีของเธอ
โอ้โหก็นี่ทำให้ทำให้อะไรบ้างอะ
ศิราพรต่างนะฮะ
เครื่องศีรษะอันนี้ชะดานะฮะ
แต่ว่าเจ้านี้เขาก็ทำรัฐเก้ายอดด้วย

นี่คุณพาไปดูเลยละกันค่ะ
เพราะว่าที่นี่ที่เขาทำเขาส่งมาที่ไหน
เขาส่งมาที่นี่แหละสำเพ็งพาหูรัฐนี่แหละ
ตอนนี้ยอดจองเยอะมากเลยนะ
ซึ่งทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยเนี่ย
ที่นี่เขาเป็นแหล่งผลิตเครื่องทรงเครื่องประดับนาตสินไทยต่าง

รัฐกล้าวยอดทับสวงทองกรสังวานกรองสอ

คุณลุงเล่าให้ฟังนะบอกว่าครอบครัวลุง
ทำอาชีพนี้มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

ทีนี้ก็เลยซึมซับศิลปะแขนงนี้อย่างเต็มที่เลย
และผลงานที่ทำเสร็จแล้วจะมีตลาดรองรับ

หรือไม่ก็ร้านพวกร้านเช่าชุดไทยเครื่องประดับ

แล้วก่อนหน้านี้ก็มียอดสั่งทำเข้ามาเรื่อย
ทีนี้พอมาเจอโควิดทุกอย่างมันปิด
ทุกอย่างมันหยุดชะงักอยู่กับที่
อเดอร์ที่เคยมีมามันเงียบไปเลยค่ะ
แต่พอมีปรากฏการณ์ของน้องลิซ่า
เพลงของน้องลิซ่าเนี่ยกลายเป็นว่ายอดสั่งเข้ามาเรื่อยเลยนะ
เขาบอกว่าฝีมือของชาวบ้านฝีมือของช่างศิลป์ท้องถิ่นนะ
ก็ต่อยอดเรื่องของอาชีพได้อีกเลยช่วงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ถามคุณลุงไงคุณลุงมองยังไงล่ะ
เครื่องประดับไทยในเพลงสมัยใหม่เนี่ยมันดูเป็นยังไง
ในมุมของคุณลุงเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ
มันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่น้องลิซ่าได้โชว์ความเป็นไทยให้กับชาวโลกได้เห็น
พอกระแสตอบรับดีแบบนี้ธุรกิจที่ครอบครัวของคุณลุงเขา
ก็ได้รับอันนี้ส่งไปด้วยคือตอนนี้คนก็สั่งมาเยอะ
อเดอร์ก็เยอะนะคะบางคนบอกว่าไปสั่งที่พาหุรัฐ
บางทีไปที่พาหุรัฐตอนนี้หมดหมดหมดหมดหมดอยากสั่งตรงที่นี่นะ
คุณผู้ชมลองติดต่อดูที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัย

เผื่อจะติดต่อคุณลุงวุฒิชัยบอกว่าอยากได้อะไรนะ
รัฐเก้ายอดแล้วให้มีดอกมงดอกไม้ได้เลยค่ะ

เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก เก้า ติดต่อไปได้เลยนะคะ

ผมได้มีโอกาสนะคุณไปสำรวจตลาดที่พาหุรัฐนะ
ว่าเขาขายกันดิบดีขนาดไหนสำหรับรัฐเก้ายอด
ปรากฏว่าที่ผมเข้าไปคุยกับพี่ที่เป็นคนขาย
เขาบอกหูจากเดิมมาขายไม่ได้เลย

แต่ปรากฏว่าพอลิซ่าใส่รัดเก้ายอดเท่านั้นแหละ
เอาออกมาวางขายแป๊บเดียวหมดแล้วแป๊บเดียวหมดแล้ว
ต้องสั่งออเดอร์เพิ่มจากช่างสินที่เป็นชาวบ้านเมื่อกี้นี้

วันนะคุณขายได้เป็นร้อยชิ้น

เขาบอกว่าขอบคุณลิซ่าที่ต่อยอดเศรษฐกิจ
ให้แบบทุกภาคส่วนเลยจริง เออเนี่ยนะครับ จริงค่ะ
น้องได้ใส่แล้วคือคนก็ไปหาซื้อเพื่อที่จะทำอะไร
มันก็เลยทำให้พวกรัฐเก้ายอดหรือว่าชฎาเนี่ย

จริงถ้าคุณอยากดูเต็มนะคุณผู้ชมอยากดูเต็มนะฮะ
ผม ทำเรื่องนี้ในรายการเล่าสู่กันฟังนะออกอากาศวันอาทิตย์นี้

ใช่ครับ นี่คุณสืบสกุลไปแล้วคุณได้ซื้อกลับมาด้วยไหมเนี่ย

ไปสำรวจตลาดให้คุณ ผู้ชมดูเฉยๆ นะฮะ เอาไปสำรวจตลาดเฉย